ชาลีน ดาราสาวไต้หวัน

หรืออันหยูชิงผมเรียกเขาชาลีมันง่ายกว่า

เขากลับประเทศเขาไปเขาเป็นนักท่องเที่ยว

เขามาเที่ยวเมืองไทยเมืองไทยเปิดรับนักท่องเที่ยว
ปรากฏว่าโดนตำรวจเรียกไถ
เมื่อกลับไปประเทศเขาเขาไปพูดให้ในประเทศเขาฟัง

สมมุติว่าคุณภาคภูมิไปเขมรโดนตำรวจเขมรถ่ายแล้ว

คุณภาคภูมิก็ต้องกลับมาไทยบอกโอ้โหไม่น่าเลยเนี่ย

ปรากฏว่าตำรวจไทยยืนยันด้วยเกียรติ
ยืนยันด้วยศักดิ์ศรี รองผบชนพูดกับปาก
บอกว่าไม่มีเรื่องนี้เสร็จแล้วไม่พอไปแต่งเรื่อง
ผมยืนยันได้ว่าเป็นการแต่งเรื่อง
แต่งเรื่องยังไงไปเตรียมกับแกรป
เฮ้ยเดี๋ยวบอกกันนะว่าพวกนี้เมา

สิ่งต่างเหล่านี้ผมถามง่ายๆกับคุณภาคภูมิ
คุณเอาศักดิ์ศรีของประเทศเนี่ยภาพลักษณ์ของประเทศ
ปปกป้องคนผิดทำไม
ทีนี้เอาละคุณอาจจะบอกว่าวันนั้นเขาไม่มีหลักฐาน
คุณภาคภูมิผมจะบอกคุณให้นะ

คุณชุวิตดูการแถลงของตำรวจมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เป็นข่าวใช่ไหม
มันแน่นอนสิครับ ผมเนี่ย จะเปิดสงครามกับใครผมไม่ศึกษาศัตรูเนี่ย
แล้วผมจะไปศึกษาอะไรผมจะไปนั่งเทียนเขียนเอาเองหรือนั่งเทียนมั่วเอง
เท่านั้นไม่พอ พบชน เอามาพูด
เล่นหนึ่งห้าเจ็ดแล้วล่ะครับกับลูกน้องที่ไม่จับบุหรี่ไฟฟ้า
คุณภาคภูมิคุณเล่นตลกหรือเปล่าเนี่ย
ที่เขาต้องการรู้ไม่ใช่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
เขาต้องการรู้ว่าการลีดไถเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่
การลีดไถก็คือหนึ่งสี่เก้าตามมาตรากฎหมายเรียกรับผลประโยชน์ อืม
ไอ้หนึ่งห้าเจ็ดคุณไปจับบุหรี่ไฟฟ้านี่เด็กก็หัวเราะกันทั่ว

คือที่ตำรวจนครบานแถลงวันนั้นเนี่ย
บอกเอาไปตรวจสอบแล้วมีกล้องวงจรปิดมีแกรปคาร์มายืนยัน
อยู่ที่ด่านไม่ได้ถึงสองชั่วโมงแค่สี่สิบกว่านาที
สุดท้ายปล่อยไปเพราะเห็นว่าเออใกล้เวลาเลิกด่าน
แต่ก็เห็นว่าไม่น่าจะเป็นผู้ที่เป็นบุคคลอันตรายอะไร

เนี่ยตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาแล้วไงตำรวจชุดปฏิบัติงานวันนั้นว่า
เนี่ยละเลยการปฏิบัติหน้าที่
ดูเหมือนว่ามันจะจบอย่างนั้นมีแกรปคาร์อะไรมาด้วย
แต่อยู่ดีคุณชูวิทย์ออกมาบอกมีหลักฐานนะมีพยานยืนยันมันยังไงกันคุณชูวิทย์วันนั้น
คือนี่คือกระบวนการบิดเบี้ยว การที่ผมออกมาพูดคุณภาคภูมิครับ อืม
ผมขอพูดยืนยัน ว่าการมาพูดของผมเนี่ยเพราะผมเห็นกระบวนการที่บิดเบี้ยว
การบิดเบี้ยวก็คือกระบวนการของตำรวจบชนพยายามจะบิดเบี้ยวคดีโดยการเอาคดีเล็กบังคดีใหญ่
อย่างที่ผมบอก ซึ่งมันไม่ยุติธรรม ไม่ใช่ไม่ยุติธรรมกับชาลีนที่เป็นนักท่องเที่ยว
มันไม่ยุติธรรมกับสังคมไทย ว่าคุณจะมาจะไปพูดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ทั้งทั้งที่เรื่องการรีดไถเป็นเรื่องสำคัญวันนั้นคุณให้ลูกน้องยืนยัน บอกว่าไม่จริงครับ
ไม่จริงเอาเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นป้องกันเลยว่านี่เป็นเรื่องเท็จเป็นเรื่องเมา
เรื่องนู้นเรื่องนี้ไปตั้งไทม์ไลน์ดูซิเห็นไหมนะถือบุหรี่ไฟฟ้า
คุณภาคภูมิครับ คุณทำอย่างนั้นไปเนี่ย คุณทำไปเพื่ออะไร
ทั้งทั้งที่ความเสียหายเนี่ยมันเกิดกับภาพลักษณ์โอเคคุณอาจจะบอกว่าอยากจะปกป้องคือเฮ้ย
มึงเงียบๆไปอย่าให้มีเรื่องนะ แต่คุณไม่ได้พูดความจริง เหตุที่คุณไม่พูดความจริง
เพราะว่าคุณก็รู้อยู่ว่ามันมีการลีดไถจริงทำไมตอนนี้คุณถึงกลับมาพูดแล้วล่ะ
คุณสังเกตไหมว่าวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยที่เขาพูดอ๋อ มีหลักฐานแล้วครับชัดเจนครับ
มีกล้องวงจรปิดจากเอกชนอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า แจ้งข้อหาตำรวจไปหกนาย ที่อยู่ประจำด่าน
ไม่มีแล้วล่ะถ้าผมไม่มาพูดจะมีไหม
วันนั้นคุณชุวิตทำไมทำไมถึงมีพยานถึงเขาเขาถึงติดต่อคุณชุวิตมาว่าว่า
คุณคุณภาคภูมิ ไปเจอกันได้ยังไงฮะหรือยังไง
ก่อนที่จะไปตรงนั้นผมจะย้ำตรงนี้นิดนึง ครับ
วันนั้นพูดอย่างใช่ไหม บอกว่าศักดิ์ศรีป้องกันไม่มี อ่า
แต่พอผมมีพยานมายันวันนี้มาบอกแล้วอ๋อมีแล้วครับกล้องชัดเจนครับว่ามันรับ
แจ้งข้อหาเรียบร้อย อะทำไมทำอย่างนั้นอะ
ทำไมไม่พูดตั้งแต่วันแรก ถูกต้องทำไมคุณไม่พูดวันแรกคุณยังบอกไม่มีอยู่เลยล่ะ
มีแล้วครับกล้องจากภาคเอกชนเห็นชัดเจนครับว่าพวกมันรับ
ท่านผู้ชมไทยรัฐที่เคารพรักฟังชูวิทย์ก่อน เหตุนี้มันเกิดขึ้น
จากการที่ผมมีพยานชัดเจน

คุณภาคภูมิคุณคิดว่าคนที่จะเป็นพยานกับคุณเนี่ย
โดยเฉพาะคนต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเป็นนักท่องเที่ยว
เขามาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเขาคือทัวลีส
เขาไม่ได้เป็นคนไทย
เขามายี่สิบเก้าธันวาหกห้าแล้วเดินทางกลับเนี่ย
ต้องกลับห้ามกราหกหก ถูกต้อง
ที่เจอด่านเนี่ยคืนสี่มกราหกหก
คือวันนั้นเขาบอกถ้าเขาไม่ยอมจ่ายให้เนี่ย

เพราะเขาบอกจะต้องติดคุกสองคืน
คุณภาคภูมิกำลังไปเร็วเกินไป อืม
ผมกำลังอธิบายคุณภาคภูมิฟังถึงกระบวนการหาพยานก่อน

คุณคิดว่ามีพยานต่างชาติมายอมมาบินมาให้คุณ

ผมถามว่ามันไม่ใช่ง่ายหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะอะไรเพราะนี่ไม่ใช่บ้านเมืองของเขา
แล้วการที่คุณไปใส่ร้ายเขาชาลีน
คุณบอกเขามันไม่จริงเขาโกหกเมาแอเลย
ผมถามว่าคุณทำอย่างนี้แล้วเนี่ย
คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มา
นี่ถูกไหม คุณนี่ไงผมต้องบอกคุณเป็นขั้นเป็นตอนก่อน อ่าใช่
คุณแน่ใจอยู่แล้วว่าพยานต่างเหล่านี้
เป็นพยานนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ซึ่งเขาไม่มายืนยันกับคุณได้อย่างแน่นอน
ถึงแม้คุณจะรู้แต่คุณก็ไม่มาอยู่แล้ว
ดังนั้นเรื่องนี้มันก็จะจบแบบเงียบ

คือคือถ้าเกิดว่าคุณชูวิทย์ไม่ไม่ได้พยานแล้วไม่ออกมาเปิดเผยเนี่ย

มันก็จะเป็นแบบที่เขาพูดไงที่รองพบชนคนนั้นพูดไง

เกียรติยศของตำรวจไทยไม่มีครับ
แต่พอผมนำพยานมาได้เนี่ย เขากลับลำเลย
พอพยานผมยืนยันโป้งโป้งโป้งโป้งวันรุ่งขึ้นจับเป็นเพลียหกคนมาเรียงเลยครับอ่า
ถามว่าชัดเจนไหมเขายังไม่ยอมรับเลยอ๋อ
แน่นอนครับมีกล้องเอกชนเห็นชัดเจนเลยครับ
ทำไมคุณไม่พูดตั้งแต่วันแรกล่ะอ่า
คุณเห็นไหมการที่ผมจับอะไรได้เนี่ยมันต้องชัดเจน
จับให้มั่นคันให้ตาย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง